ก็มีนักเรียนเด็กผู้หญิงอายุเจ็ดขวบ

น้องก็ล้มแล้วฟันไปกระแทกพื้น

ผู้ชมนะเสร็จปุ๊บคุณครูทราบเรื่อง
คุณครูไม่นำตัวน้องส่งโรงพยาบาล

เขาถามว่าเอ้าทำไมถึงคุณครูถึงถึง

มันเกิดที่โรงเรียนแล้วเลือดออก

แต่ทำไมถึงกลับโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่

เพราะว่าเลือดที่เหงือกน้องเยอะมากเลย

กุ๊บกิ๊บอัชรานะฮะได้มีการโพสต์

วัยเจ็ดปีมีบาดแผลที่บริเวณช่องปาก
โดยฟันแท้ยุบเข้าไปในเหงือกสามซี่

เด็กเจ็บขนาดนี้ครูยังนั่งเล่นโทรศัพท์

หรือสามัญสำนึกอยู่หรือเปล่าคะ

ให้พาไปหาหมอเองคืออะไร
คิดไหมว่าเด็กมันจะมีความรู้สึกเจ็บปวดขนาดไหน

กับแม่ของเด็กก็คือนางดวงพร

อยู่ในพื้นที่เทศบาลเมืองนครนายก
เธอก็บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นน้องสาวเป็นคนโพสต์
เกิดขึ้นช่วงพักเที่ยงเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ตอนนั้นลูกสาวของเธอเล่นกันกับเพื่อนที่โรงเรียน
แล้วก็ผลักกันแรงมากจนกระทั่งลูกเนี่ยเสียหลักล้ม
ใบหน้ากระแทกที่พื้นปูนทำให้ฟันหน้าสามซี่
ซึ่งเป็นฟันแท้ทั้งหมดยุบเข้าไปที่เหงือกทิ้มเข้าไป

เพื่อนของลูกก็เลยพาไปหาคุณครู
แต่ครูกลับบอกว่าไปบ้วนปากซะ
แล้วก็โทรให้ผู้ปกครองคือให้พ่อไปรับลูก
ก่อนจะบอกให้พาไปโรงพยาบาลเอง
แต่พ่อเนี่ยพาลูกไปพบทันตแพทย์ก่อน
ซึ่งทางคลินิกก็ให้ยามากินก่อน
บอกให้เราดูอาการอย่างน้อยสองสัปดาห์ก่อน
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็เข้าไปหาพอครับ
ไปคุยกันนะฮะแล้วก็ไปขอคุยกัน
ผู้ปกครองของเด็กที่ผลักลูกล้มเนี่ย
ตอนนี้นะเขาบอกตอนนั้นผู้ปกครองของเด็กคู่กรณี
ก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าไม่มีเงินช่วยหรอก
ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้หรอก
แต่ทางภูมิในการของโรงเรียนก็มอบเงิน
เป็นเงินประกันชีวิตมาให้ ห้าพัน บาทนะครับ พอคุยทางผอเขาก็ เขาก็รับ
รู้แล้วนะคะ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกทางคุณครูประจำชั้นจะมาสอบวินัย แล้วก็ให้น้องเนี่ยน้องสะใภ้เนี่ยเขียนคำร้อง เขียนคำร้องเอาไว้เดี๋ยวเขาจะจัดการให้ ไม่ได้พาไป เขาให้ผลว่าอะไรไหมว่าทำไมเขาถึงไม่พาไป ไม่ได้ให้ครูเขาถามน้องวันว่า จะกลับบ้านไหม
เลือดน้องตอนนั้นเยอะไหมครับ

ยังเลี้ยงไหลอยู่ตลอด ไหลอยู่ ทีนี้คุณแม่เองก็บอกว่ารู้สึกไม่พอใจเลยครับที่คุณครูนั้นไม่รีบพาลูกสาวเธอไปโรงพยาบาลตั้งแต่
โรงพยาบาลเอง ทั้งๆที่ครูประจำชั้นและผู้
หน่วยการต้องรับผิดชอบหรือเปล่า
และต้องดูแลต่อเรื่องที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่าอย่างไรนะครับ

มีส่วนช่วยดูแลเด็กแล้วก็รับผิดชอบด้วย